จะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่ง

นี่ฮะใหญ่โตเท่ากับรถเลย
คุณผู้ชมไปดูความแปลกของทะเบียนนี้กันนะฮะ
และก็ต้องไปถามตำรวจว่าผิดกฎหมายหรือเปล่านะฮะ
อันบนนะครับ

อาจจะเป็น
โอ้โหทะเบียนอะไรจะใหญ่โตขนาดนั้น
กลัวคนไม่เห็นหรืออย่างไรคุณผู้ชมเนี่ยฮะ
คนใช้ติ๊กต๊อกโพสต์เอาไว้ขณะขับรถกระบะ

เห็นเลขชัดเจนแบบไม่เกรงใจใครฮะ
เจ้าของคลิปก็โพสต์เอาไว้พร้อมเสียงคนบรรยาย
ป้ายใหญ่ก็ใช้เสียงดุดันไปเลย
ส่วนป้ายเล็กด้านล่างใช้เสียงเล็กตามไปด้วยนะ

ว่ามันทำไมต้องติดใหญ่โตแต่มีคำถาม
ว่าติดใหญ่โตไปเพื่ออะไรมีจุดประสงค์อะไรและผิดกฎหมายหรือไม่

เรื่องนี้เราต้องไปถามหัวหน้าขนส่งจังหวัดพิศนุโลก
หัวหน้าขนส่งคือหัวหน้าสุรชัยทัพยา
หัวหน้าบอกว่าจากกรณีที่ท่านผู้ชม
บใบไม้คอควาย เก้าสี่สี่ พิษณุโลกนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นการติดป้ายในลักษณะที่ผิดกฎหมาย
ตามพระราชบัญญัติรถยนต์พศสองพันห้าร้อย
ฐานใช้แผ่นป้ายทะเบียนรถที่มีลักษณะไม่ถูกต้องคุณ
เพราะอะไรเขาบอกขนาดมา
ขนาดป้ายทะเบียนที่ชัดเจนมันประมาณสัก
กี่เซนไม่รู้ผมก็จำไม่ได้นะพี่แกบอกมาเหมือนกันนะฮะ
ลองไปหาในอะไรนะข้อกฎหมายข้อความรู้เอานะฮะ
มันต้องเป็นขนาดของป้ายทะเบียนที่กำหนดไว้
ห้ามใหญ่เกินกว่านั้นห้ามเล็กเกินกว่านั้น
ก็ยังสงสัยอยู่ว่ารถคันนี้มีเจตนาอะไร
ทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องป้ายทะเบียนก็แน่นอนเพราะติดใหญ่
แต่ถามว่าเขาติดป้ายทะเบียนจริงไว้ไหมติด
อันนั้นก็จะเอาผิดเขาไม่ได้ นะครับถามว่ารถคันนี้นะต่อภาษีไหม ค่ะ
จากการดูข้อมูลต่างต่อภาษีเพราะเช็คเรียบร้อย
คือไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรเลยนะฮะ
แม้ว่าแต่งรถก็ขออนุญาตอย่างถูกต้อง
แต่ทีนี้ต้องรอต้องรอให้เจ้าของรถมาให้ข้อมูลก่อน

น่าจะมีการติด เดี๋ยวเราจะเรียกรถมาดูจริง
ริงๆว่าเป็นติดแผ่นโฟมหรือเป็นติดสติกเกอร์ติดหลังรถนะครับ

ใบไม้คอควายเก้าสี่สี่พิษโลกเนี่ยใช่รถคันนั้นครับ
แล้วรถเขาเนี่ยครับเขาได้ขอติดตั้งบรรทุก
ติดตั้งโครงเหล็กด้านหลังที่เราเห็นนะครับ

เขาเสียภาษีมาจะขาดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา สองห้า
พฤติการดังกล่าวเนี่ยครับถ้าเรียกรถมาแล้ว

มันจะผิดมาตรา สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติรถยนต์พศ
สองห้าสองสอง นะฮะคุณผู้ชมฮะคือผมดูข้อมูลแล้ว
แล้วก็ที่ทางหัวหน้าขนส่งจังหวัดพิศนุโลกพูดนะ
ขนาดป้ายทะเบียนเนี่ยถ้าของจริงนะ
ถูกกฎหมายสิบห้าเซนคูณสามสิบสี่เซน
แต่ไอ้ป้ายใหญ่ที่พี่เขาติดไว้ต้องรอรอเรียกเจ้าของรถนะครับ
พูดคุยเจรจากันหน่อยซิว่าคุณติดไปโดยมีวัตถุประสงค์อะไร

มันก็อาจจะผิดกฎหมายได้นะครับ